คดีนี้นะครับต้องต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนว่า แม้ว่าจะผ่านระยะ
เราได้มีการสอบปากคำไป เก้าร้อย กว่าปาก
ต้องนำเรียนว่าเราก็มีความจริงจังอีกหนึ่งคดีเหมือนกันครับ
จากหลายๆสถาบันจากหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยนะ
ว่าเป็นรายงานที่มีความสำคัญกับการที่พนักงานสอบสวนจะได้นำไปประกอบสำนวนการสอบสวนนะครับ
นำเรียนว่าหลายๆฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงใช้ระยะเวลานาน
และที่สำคัญเลยทำไมก่อนหน้านี้เอง ในขณะที่เราทำคดีนี้ เราไปจับในคดีอื่นได้
ก็นำเรียนว่า ในการสืบสวนในการติดตามตัวคนร้ายนะครับ เราดำเนินการ มาเป็นขั้นตอน
ทุกวันนี้เราก็ยังดำเนินการอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีการตัดประเด็นใดๆทิ้งไป
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่บอกว่า ตัวน้องเดินไปเสียชีวิตเอง
หรือจะมีผู้หนึ่งผู้ใดนะครับนำพาออกไปทำให้เสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่
ในประเด็นที่หลายๆฝ่ายตั้งข้อสงสัยเราก็สงสัยเหมือนกัน
เราก็อยากจะดำเนินการให้แล้วเสร็จแล้วก็ตอบคำถามกับสังคมได้
แต่ท่านต้องเข้าใจก่อนว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
เรามีกรอบมีกฎหมายมีระเบียบให้เราเดินตาม
โดยเฉพาะยิ่งการที่จะ ไปขออนุมัติศาลให้ออกหมายจับผู้หนึ่งผู้ใดนั้น
มันเป็นการดำเนินการที่ต้องมีขั้นมีตอนนะครับ
เราก็อยากจะมั่นใจว่าเราได้ออกหมายจับผู้ต้องหาไม่ผิดตัว
ไม่ใช่ว่าเราเร่งดำเนินคดีแล้วปรากฏว่าจับผิดตัวหรือจับแพะลักษณะแบบนี้
มันก็คงจะไม่ส่งผลดีกับ ในแง่ของขวัญกำลังใจของเจ้าที่ผู้ปฏิบัติด้วยนะครับ
ท่านผบตรท่านได้ เน้นย้ำท่านได้ให้กำลังใจนะครับ
และท่านก็ยังได้ฝากท่านรองสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้รับผิดชอบ
ในเรื่องคดีนี้ให้ดำเนินการอย่างถึงที่สุดอยู่แล้ว
ตอนนี้การรวบรวมหลักฐานที่จะหาตัวผู้ต้องหาเนี่ยถือว่าแคบลงหรือยังคะ
ก็มีความคืบหน้านะครับเป็น ลำดับลำดับดีกว่านะครับ
ในส่วนของรายละเอียดคง เปิดเผยเท่าที่เปิดเผยได้นะครับ
แต่ก็เอาเป็นว่าไปคิดดูแล้วกันว่า สอบปากคำพยานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพยานรูปแบบไหนก็แล้วแต่สอบไปเก้าร้อยกว่าปาก
ทั้งในพื้นที่ ทั้งในพื้นที่ใกล้เคียงก็ดีครับทั้งพยานที่เป็นในส่วนของผู้ชำนาญการต่างๆ
ซึ่งเราคิดว่ามีส่วนสำคัญกับในด้านคดีนี้
เรามั่นใจแค่ไหนที่เราจะตามหาตัวผู้ต้องหาได้ เอ่อขอ
ให้เป็นในเรื่องของพนักงานสอบสวนดีกว่านะครับ ก็นำเรียนด้วยความเคารพว่า
ในเรื่องของเอ่อการให้ข่าวนะครับก็ให้ข่าวเท่าที่สามารถทำได้ไม่เสียรูปคดีนะครับ
ในส่วนจะตรงไม่ตรงใกล้เคียงอย่างไรผมว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของในส่วนของผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ว่าผลรายงานออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ทางเราก็คงจะอยากจะเร่งออกหมายจับ แล้วก็เร่งติดตามตัวอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวคงต้องดูนะฮะเพราะว่าในเรื่องของการการรายงานก็คงมีมีส่วนหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในส่วนของการดำเนินการของทางฝ่ายสืบสวนก็ดีของพนักงานสอบสวนเองก็ดีนะครับ
ถ้ามีหลักฐานที่เชื่อมโยงและเพียงพอที่จะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ก็คงต้องดำเนินการไปคงต้องไปดูนะครับผม
เราบอกว่า คงต้องรอผลตรวจสอบกลับมาก่อนเราใช้ในหลายส่วนหลายสถาบันหลายโรงพยาบาลนะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นตรงนั้นแค่นี้ครับ
มันก็คงจะขึ้นอยู่กับว่ามันมีความเขาเรียกว่าความลงตัวเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆทั้งหลายทั้งปวง
เพื่อพิสูจน์ทราบความผิดหรือไม่นะฮะคือผมไม่อยากจะให้เราไปเร่งรัดนะครับ
ในการทำสำนวนการสอบสวนนั้น เจ้าที่ตำรวจเองนะครับในแง่ของพนักงานสอบสวนเขาก็มีกรอบเวลาในการทำสำนวนอยู่แล้วนะครับ
คือเขาก็เดินตามกรอบนั้นไปนะครับในการสืบสวนก็ต้องดำเนินการตามกรอบเวลานั้นๆ
แล้วก็ถ้าเป็นคดีใดที่เป็นคดีที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะฮะหรือเป็นคดีใหญ่ๆพูดง่ายๆ
ก็จะมีการระดมเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนเพื่อที่จะเร่งทำคดีให้คลายความสงสัยไปนะครับ
ยกตัวอย่างเหมือนกับคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีเมื่อก่อนช่วงโควิดลักษณะแบบนี้นะครับก็นำเรียนว่า ทุกคดีมีความยากง่ายต่างกันนะครับเราก็คง
ชำนาญเฉพาะทางซึ่งในส่วนของนี้ท่านจากทิพย์ชัยจินดาเองท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเองท่านก็ได้ระดมพวกนักสืบที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับมามามาคลี่คลายคดีอยู่แล้วครับ โอเคนะครับขอบคุณครับครับ